หนีมาสิบสองปีแต่ท้ายที่สุดหนีไม่พ้น
ก็ต้องถูกจับแล้วครับเพราะว่าอยู่ในขบวนการ
ในการที่จะฆ่าคนเพื่อเอาเงินประกัน
คุณถือว่าเป็นการรับงานจากพี่สะพ้ายโหด
วางแผนในการที่จะฆ่าน้องสามี

ทั้งสร้างเรื่องให้เป็นอุบัติเหตุรถชนแผนไม่สำเร็จ
สุดท้ายยิงน้องสามีเสียชีวิต
หวังจะฮุบเงินประกันหกล้านบาทคุณ
หนีการจับกลุ่มมา สิบสอง ปีนะครับ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะครับ

นายบุญมีศรีคำคลิบอายุหกสิบห้าปี
ได้ที่ริมถนนสค
ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
โดยนายบุญมีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ

ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ

หลบหนีมากบดานในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร

ความผิดติดตัวแบบนี้แล้วก็หมายยังไม่หมดอายุความนะครับ
เนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ

ได้ร่วมกับพวกรวมแปดคน
รับงานครับรับงานจ้างจากนางเอนามสมมุตินะฮะ
ให้ก่อเหตุฆ่านายวิชัยน้องชายสามี
เพื่อหวังจะเอาเงินประกันที่ทำให้กับผู้ตายนะครับ
จากบริษัทประกันภัยห้าบริษัทสิบสองกรมทัน
รวมเป็นเงินประกันชีวิตทั้งหมดหกล้านบาท
คือในกลุ่มนี้ขบวนการนี้มีการวางแผนกันในช่วงแรกนะ
ตั้งใจจัดฉากการฆาตกรรมอำพราง
ก็จะให้เกิดเป็นอุบัติเหตุนะครับขับรถชน
แต่ไม่เป็นผลครับทีนี้ต้องวางแผนสองวางแผนใหม่
ตัดสินใจในการก่อเหตุซ้ำนะฮะโดยใช้อาวุธดักยิงนายวิชัยจนเสียชีวิต
ก่อนที่ทั้งหมดทั้งมวลจะแยกย้ายกันหลบหนีนะครับ
หลังเกิดเหตุไม่นานนะฮะเมื่อปีห้าสองเนี่ยนะครับ
ตำรวจสพบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ท้องที่เกิดเหตุสามารถติดตามจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุมาได้
จำนวนเจ็ดคนรวมทั้งคนว่าจ้างด้วยนะครับ
แล้วก็เหลือนายบุญมีคนนี้คนเดียวที่ยังหลบหนีไป
คดีดังกล่าวถือว่าเป็นคดีอุกชะกันนะครับ

ที่มีการวางแผนจัดฉากฆาตกรรมอำพรางอย่างโหดเยี่ยม
ทางตำรวจต้องการตัวมากที่สุด
แล้วก็มีการตั้งรางวัลนำจับสูงถึงหนึ่งแสนบาทนะครับ
สุดท้ายสามารถจับกลุ่มนายบุญมีได้นะครับ
แต่จากการสอบสวนนายบุญมียังให้การปฏิเสธ
แล้วก็ยังไม่ขอให้รายละเอียดในชั้นจับกลุ่ม
ให้การในชั้นศาลเพียงเท่านั้นนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการแจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับ
ก่อนนำตัวส่งสพบึงสามพันธุ์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็ยังไงก็ตามก็ไปไม่รอดแล้วนะฮะทำผิดนะฮะ
หนีมาสิบสองปีแต่สุดท้ายโดนจับได้นะครับ ค่ะ